มีคดีล่าสุดที่แม่ของผู้ตายออกมาเรียกร้องให้ลงโทษผู้ต้องหาถึงขั้นประหารชีวิตเช่นกันนะครับ
นั่นคือคดีที่พบศพสาวถูกฆ่าเปลือยห่อด้วยผ้าห่มแล้วก็โยนทิ้งบ่อน้ำในจังหวัดปทุมธานี
ตำรวจตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
วันนี้พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพทำกลางเสียงตะโกนสาบแช่งของผู้ที่มาดูการทำแผนในวันนี้

ตำรวจคุมตัวนายพีรพัฒน์คำลุนหรือโจอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ผู้ต้องหาในคดีฆ่านางสาวมะลิวัลอ่อนหนูอายุ ยี่สิบสี่ ปี
แล้วห่อศพด้วยผ้าก่อนนำไปโยนทิ้งน้ำบริเวณบ่อน้ำริมถนนแห่งหนึ่ง
ย่านบางคูวัดจังหวัดปฐุมธานี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจับได้เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา
ภายในห้องพักอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
พร้อมรถยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุ
คดีนี้กลายเป็นเหตุสะเทือนขวัญ
เพราะผู้ก่อเหตุกระทำแบบอุกอาจ

แล้วจัดการทิ้งน้ำเสมือนชีวิตคนเป็นผักปลา
ซึ่งก่อนจับตัวนายพีรพัฒน์ไว้ได้
ตำรวจได้เบาะแสสำคัญคือรถยนต์ที่เจ้าตัวใช้ในวันเกิดเหตุ
จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดหลายพื้นที่สอดคล้องกันทราบว่า
นายพีรพัฒน์เป็นผู้ลงมือก่อเหตุแน่นอน
โดยพบรถของนายพิรพัฒน์ตามสี่แยกไฟแดงต่าง
ขับมาจากหมู่บ้านรัตนโกศิลป์สองร้อยปี
ซึ่งเป็นย่านที่พักอาศัยของผู้ตาย
จากนั้นกลับรถใต้สะพานโคกอีแรง
วิ่งผ่านเข้าสู่ถนนซ่อมสร้าง
ข้ามสะพานแม่น้ำเจ้าพระยาปฐุมธานีสอง

ไปกลับรถแยกซ้ายบางบัวทอง
มุ่งหน้ากลับมาที่จังหวัดปฐุมธานีอีกครั้ง
จากนั้นจอดรถอยู่แถวที่เกิดเหตุ
ตามคำให้การพยานที่เห็นเหตุการณ์
ว่าจอดอยู่นานกว่า สามสิบ นาที
จนกระทั่งมาพบศพของผู้เสียชีวิตในช่วงเช้า
ของวันที่ สิบแปด มิถุนายน
ต้นสายปลายเหตุรายงานจากชุดสืบสวนของตำรวจทราบว่า
วันเกิดเหตุผู้ตายออกไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนสามคน
ระหว่างนั้นมีชายคนหนึ่งเข้ามาพูดคุย

ที่จึงรวบรวมพยาหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
จนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายพีรพัฒน์ในที่สุด
ขณะที่เจ้าตัวก็รับสารภาพวันเกิดเหตุเจอผู้ตายที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
จากนั้นได้ชักชวนกันไปที่ห้องพัก
แต่เมื่อไปถึงห้องพักตัวเองดื่มสุราจนเมา

จึงลงมือก่อเหตุทำร้ายโดยใช้ผ้ารัดคอผู้ตายจนเสียชีวิต
จากนั้นกลัวความผิดจึงได้นำผ้าห่มมาห่อศพ
เพราะเกรงว่าเลือดจะหยดลงพื้นห้องพัก
ก่อนจะนำไปทิ้งที่บริเวณคูน้ำริมถนนอำเภอเมืองปฐุมธานีก่อนหลบหนีไป
หลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองปฐุมธานี
ท่ามกลางเสียงสาบแช่งจากญาติของผู้ตาย
ที่ต้องการให้ประหารชีวิตสถานเดียว
โดยตำรวจได้แจ้งความดำเนินคดี
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และเคลื่อนย้ายศพเพื่ออำพรางคดี
จบคดีสุดสะเทือนขวัญที่ผู้ก่อเหตุต้องชดใช้กรรม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน